สอบดูถึงสถานการณ์น้ำกันไปแล้วนะคะ
ทีนี้มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างค่ะ

ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ อืม
เป็นอย่างนี้เพราะว่าทุกครั้งที่ภาคใต้เนี่ยนะคะจะมีมรสุมเข้ามา
ทางฝั่งตอนบนของประเทศภาคเหนือก็จะมีอากาศหนาวเย็น

ตรวจสอบเรื่องนี้พร้อมกันค่ะในรู้ก่อนร้อนหนาว
สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันมีข่าวดีมาบอก
เพราะว่าสัปดาห์หน้าประเทศไทยของเราจะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการค่ะ

สัมผัสถึงอากาศหนาวเล็กน้อยนะคะ

เพราะว่าจะเข้าสู่ฤดูของมรสุมค่ะ

เราพบว่าพื้นที่ทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
ในระยะนี้นะคะตามยอดดอยยอดภูมิ
อากาศค่อนข้างหนาวเย็นกับมีลมแรงค่ะ

ร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ สิบเก้า องศาค่ะ

ค่ำถึงเช้ามีอากาศเย็นกลางวันยังร้อนอยู่นะคะ
มีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ ยี่สิบ องศาค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนเยอะทั้งสองฝั่ง
เพราะว่าเข้าสู่ฤดูมรสุมอย่างเต็มตัวแล้วค่ะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะ

จุดใดมีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

ส่วนบ่ายถึงค่ำอากาศร้อนต้นฝน
ดูแลสุขภาพในช่วงเปลี่ยนฤดูกาลกันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะมีใบไม้เปลี่ยนสีแล้วค่ะคุณผู้ชม
เป็นสีทองเหลืองอล่ามแบบนี้นะคะ

ในเขตปกครองตนเองซินเจียงของประเทศจีนค่ะ
ตอนนี้นะคะจีนก็เข้าใกล้นะคะที่จะเปลี่ยนฤดูเป็นฤดู
จากฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยกลายเป็นฤดูหนาวในเดือนหน้าค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ